มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ มีผู้ประท้วงในสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งเรือนจำแห่งนี้มีการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังแบบไร้มนุษยธรรมค่ะ
บรรดานักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนหลายร้อยคนค่ะ
ผู้ประท้วงระบุว่าเรือนจำแห่งนี้มีการปฏิบัติต่อนักโทษอย่างเลวร้าย
ไร้มนุษยธรรม ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการรายงานการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขัง
ล่วงละเมิดทางเพศ และการกระทำที่กระทบต่อสภาพจิตใจของเหล่านักโทษในเรือนจำค่ะ
อดีตนักโทษวัย สามสิบเจ็ด ปีที่เคยถูกคุมขังในเรือนจำแห่งนี้
ระบุว่าเฉพาะตัวอาคารสถานที่ก็ไม่เหมาะสมที่จะรองรับนักโทษทำให้มีหลายคนเสียชีวิตจากสภาพอากาศร้อนในฤดูร้อนและหนาวตายในช่วงฤดูหนาวส่วนของเสื้อผ้า
ก็มีไม่เพียงพอนะคะ ผู้จัดแคมเปญ แฮชแท็ก โคลส ไรเคิร์ส ระบุว่า
เรือนจำแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือนจำอบูบราอิบแห่งนิวยอร์ก
โดยพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลปิดเรือนจำแห่งนี้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณต่อชาวโลกว่า
สหรัฐไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนกับนักโทษ และตั้งระบบเล็กๆขึ้นมาคุมขังนักโทษ
ซึ่งต้องเป็นระบบที่มีมนุษยธรรมมากกว่านี้ค่ะ